แล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถ

มได้ทุกวัย
แม่ฟางแสดงคน
สวัสดีค่ะ

ออฟดารณีนุปสุตนาวินค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
ที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและพัฒนากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

คุณแม่รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจมากเลยค่ะ

จะได้เปล่งประกายโชว์เสน่ห์ปลาย
จังหวะควักผู้ชายเข้ามาเข้ามาเข้ามา

แต่กวักออกก็เคยเห็นเช่นกันนะแม่

อภิษว่าอภิษกวักเข้ามาหาตลอดเลย

ตายแต่ละเมนูนะจดไว้เลย จดไว้อย่าง ใช่ ดีมากๆเลยนะแม่ จริง ก็ใช่สิแน่นอน
หวังว่านุ่มที่ได้ชิมรสชาติจะติดใจในฝีมือ

แม่ก็เลยเชิญเชฟคู่ใจของแม่มาอีก
ติดใจในการทำขนมของเขา
เชฟคู่ใจกันตั้งแต่เมื่อไหร่แหมเข้าขากันดีเหลือเกินนะตั้งแต่ให้คะแนนแบบว่า

อากาศร้อนเราจะมากินหวานอย่างเดียวไม่ได้
มันเลี่ยนมันต้องอมเปรี้ยว
เมนูเขาวันนี้เนี่ยนะบอกลูกเลยว่า

เชฟเอกก็เชฟเอกเดี๋ยวเชฟเอกจะมาสอนทำเมนูขนมหวานวันนี้

อย่ารอช้าคุณผู้ชมไปเจอเชฟเอกกันเลยในช่วงนี้ค่ะ

สุวรรณภูมิกรุงเทพกอล์ฟรีสอร์ทแอนด์สปาค่ะ

กลับมาตามคำเรียกร้องของสาวๆ
ที่รักของหวานกับเชฟเอ๋
เชฟที่มีความสุขกับการสอนทำของหวานอยู่เสมอ
แล้ววันนี้เชฟเอ๋จะมาวาดลวดลายกับเมนูหวานจี๊ดหวานเวอร์ขนาดไหน

สวัสดีค่ะ ของเราเจอกันอีกแล้ว สวัสดีครับ

วันนี้หวังว่าคงไม่ใช่สามคะแนน

เป็นคะแนนเต็มนะเพราะว่ายังไม่เคยเป็นไม่เคย

แล้ววันนี้เมนูอะไรเมนูอะไรอะเชฟ

ชอบเปรี้ยวซ่อนหวานแนะนำครับ

จะบอกว่าเรื่องของหวานเนี่ยเขาเป็นตัวจริงเลยนะ

ใช่ ได้ไหมคุณผู้ชมทางบ้าน
อย่างเงี้ยเขาถามมาว่าแบบเอาเชฟเอกมาอีกสิคะ

เพราะฉะนั้นเรามีคำถามจากแฟนเพจของเราค่ะ

คำถามแรกเมนูขนมหวานไว้มัดใจคนรักของเชฟเอ๋คือเมนูอะไรคะ?
ผมผมเป็นคนชอบทานชีสเนาะ ผมชอบบอสตันชีสเค้ก วิ ชอบชีส หรอ บอสตันชีสเค้ก เขาเอาไว้เอาไว้มัด ใช่ ใช่

อะไรครับ ว่ายน้ำครับ ทำอะไร กางเกงว่ายน้ำเป็นแบบไหนอะ เป็นแบบไหน ยาว ยาวปิดหัวเข่าเลยครับ เอาไม่ใช่ ใส่ผ้าขาวม้ากระโดด แล้วใส่ผ้าขาวม้าไหมเคยใส่ผ้าขาวม้ากระโดด
ตี โป่ง ท่าหน้า บ้าน น้ำ ไปกับคุณแม่ใช่ ไหมครับ ไปกับคุณแม่อ่าเป็น คนออกกำลัง กายค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะครับ ใช่ ว่ายน้ำอาทิตย์ละวันเดียวครับ อ๋อเหรอเชฟเชฟออกกำลังกายบ่อยไหมคะเป็นคนออกกำลังกายบ่อยไหม นี่ไงล่ำ อยู่ล่ำว่ายน้ำ อาทิตย์ละกี่วัน
วัน ไม่มีเวลา ไม่มีเวลาไม่มีเวลาไม่มีเวลา ส่วนใหญ่ว่ายว่ายตามน้ำหรือว่ายทวนน้ำคะ แม่ ว่าย ไม่ได้ปลา กินในน้ำด้วยครับ แต่อย่างน้อย
สำคัญแล้วต้องลงมือทำอาหารกันแล้วนะคะ
นูของเราวันนี้แมลงสวรสค่ะ

เราต้องได้คะแนนเต็มแน่เลย
อันนี้อภิษมั่นใจ